คือถ้าไปอยู่ต่างประเทศนาน ค่ะ
กลับมาเมืองไทยได้นอนบ้านคืนแรก

ทิ้งตัว นอน สบายเลย มันมัน มันก็มีความสุขใช่ไหม
ก็มีความสุขฮะ สี่โมงครึ่ง ว้าโอเค อะ เดี๋ยวให้พ่อพลายสักหน่อย สี่โมงครึ่ง รู้เวลาเนาะ
ของเรานะคะ พี่ปลิว ใช่ไหมปลิว อ่าขอบ
คุณครับด้วย ขอบคุณครับเห็นไหมอ่านี่โชว์โชว์โอ้โหนี่โชว์
นี นี่นี่งวงนี่หูนะ โชว์เลยเหรออ้องวงอยู่นี่นะครับ หูก็อย่างนี้นะครับ ทำไมจังหวะพอดี
เป็นจังหวะที่แบบนะพูดถึงการดูอารมณ์ช้างนะคะ
อารมณ์ดีอันนี้อารมณ์ดี อารมณ์ดีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมมานี่คุณผู้ชมมานี่มานี่ มานี่ น้ำ แข็งมาดอมมา มา สี่โมง ครึ่ง

หนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ข่าวพลายศักดิ์สุรินว่าจะเดินทางกลับ
เคยเห็นมันมีอากับกริยาแบบนี้ไหม?

เห็นแต่การฝึกซ้อมขึ้นกรงใช่ไหม นิ่ง ใช่ ซึม ซึม นิ่ง

ไม่เห็นความอันนี้คือเป็นความร่าเริง
ด้วยเสียงร้องด้วยงวงด้วยอะไรอย่างนี้โอ้โห

กินได้นอนหลับขับถ่ายปกติ

พายศักดิ์สุรินโอ้โหกินตุ้ยเลยอะ
ตุ้ยเลยย่าเข้าปากย่าเข้าปากนะครับ
นี่คือศูนย์กักและเฝ้าระวังโรคช้าง
ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยในอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางครับ
วันแรกและคืนแรกของพลายศักดิ์สุรินนะครับ

ก่อนหน้านี้ไปเป็นทูตสันธวไมตรี ยี่สิบสอง ปีเต็มอย่างที่ดอมบอก
จุดที่พลายศักดิ์สุรินอยู่เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมร่มลื่นเห็นไหม

นี่เสิร์ฟ เสิร์ฟหญ้าให้อ่า อ่า ใช่ ขอบคุณครับ หมอ
แล้วเขาก็มีไม้ไผ่มาตีเป็นรั้วเป็นแนวยาวกั้นพื้นที่ให้นะครับ
แล้วก็มีลานกว้างมีคอกรักษาช้างมีจุดให้ช้างเดินออกกำลังกายในป่าไผ่ด้วย
จากการพูดคุยกับควานช้างนะครับคนที่ดูแลพลายศักดิ์สุรินเนี่ยเล่าบอกว่า
หลังจากเข้ามาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยแล้วนะโอ้โหศักดิ์สุรินทร์มันอารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดีกว่าตอนอยู่ศรีลังกานะครับ
สังเกตจากหางที่มันแกว่งไปแกว่งมาหูสะบัดนะครับยกงวงร้องนะครับ
อิ่มนอนหลับขับถ่ายปกติโอ้จะมีอะไรมีความสุขไปมากกว่านี้ล่ะนะ
มีควานช้างเนี่ยนะครับที่รับมาจากศรีลังกาก็คอยดูอยู่ด้วยเพราะไปอยู่กันนานนะครับ
มีการเตรียมอาหารสำหรับช้างมีย่าเนเปียมีหยวกกล้วยมีอ้อยนะครับ
นายสุรัชชัยอินวิเศษท่านผู้อำนวยการสำนักสถาบันคชบาลแห่งชาติ
เปิดเผยบอกว่าหลังจากนี้จะไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนกับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง
มาแล้วนะ จะจำกัดพื้นที่แล้วนะให้เป็นพื้นที่กักโรคอืมค่ะ
แล้วก็เฝ้าระวังในระดับร้อยเปอร์เซ็น

มันเป็นขั้นตอนกระบวนการของเขาต้องเข้าใจ
สำหรับการป่วยของพลายศักดิ์สุรินเนี่ยนะครับ
มีสามอย่างแผลหนองขนาดใหญ่ที่สะโพกด้านซ้าย
ฝ่าเท้านะครับที่แบนลาบ
แล้วก็เล็บเท้าที่บิดเบี้ยวจากการเดินเยอะบนพื้นคอนกรีต
ขาซ้ายด้านหน้ามันดูตึงใช่ไหมงอเข่าไม่ได้
ซึ่งป่วยไงนะครับป่วยมา
และที่หน้าเจ้าหน้าที่กังวลก็คือ
มันจะอาจส่งผลกระทบต่อระยะยาวด้วย
ขณะนี้ต้องรอให้พ้นระยะกักตัวก่อน
จากนั้นก็จะเข้าไปอยู่โรงพยาบาลช้างนะครับ

ใครก็ตามที่แม้หลงรักซะแล้วล่ะ
พลายศักดิ์สุรินอยากจะติดตามนะครับไปส่องได้ฮะ
ส่องที่ไหน ค่ะ ส่องผ่านไลฟ์ครับ
เพจเฟซบุ๊คชื่อว่าศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง
ได้สองรอบได้สองรอบเหมือนเข้าดูหนัง
มีรอบบ่ายสองกับรอบสี่โมงเย็นฮะ
บ่ายสองกับสี่โมงเย็นไปส่องดูได้ครับพลายศักดิ์สุรินทร์ฮะ

กลับมาพายศักดิ์สุรินทร์ต่อค่ะคุณผู้ชม

เจ้าของเขาหน่อยไหมเจ้าของที่เคยมอบให้กับทางฝั่งรัฐบาลศรีลังกา เก่ามาก
เอาภาพเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วมาให้ดูเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วไม่ใช่แค่ให้ดูภาพอย่างเดียวนะคือก็ต้องทำพิธีเป็นการเรียกขวัญ
เมื่อพลายศักดิ์สุรินกลับมาเหยียบแผ่นดินเกิดเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะเจ้าของอาณาจักรช้างพิพิธภัณฑ์ช้างจังหวัดสุรินทร์
ก็คือคุณสมโรธครูกิติเกษมก็ทำพิธีเป็นการทำพิธีเรียกขวัญ
สู่ขวัญพลายศักดิ์สุรินทร์ที่ศาลประกำช้าง ประจำครอบครัวอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ก็อยากให้เกิดความสวัสดีมีชัยปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างนี่แหละค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะเราคุยกับคุณสมโรจน์คุณสมโรจน์เอาคลิป ตอนนู้นเลยที่ทำพิธีส่งมอบพลายศักดิ์สุรินทร์
แล้วก็พลายศรีนรงค์ให้กับรัฐบาลของศรีลังกา
มาให้กับทีมข่าวเนี่ยได้ดูด้วย
คนไทยหันมาอนุรักษ์ช้างไทยมากขึ้นลองฟังดูค่ะ แต่ถามว่าดีใจไหม เขาก็เหมือนลูกหลานเราที่เคยอยู่กันมา ยาวนานในช่วงเด็ก สิบปีที่ผ่านมามันก็มีความผูกพันลึกๆเราก็ดีใจ นะครับตอนไปเราก็ดีใจเพราะว่าไปอยู่นั่น งานไม่หนัก แล้วเป็นงานที่รับใช้

พลายศักดิ์สุรินทร์ที่ลำปางอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เออเราไม่เคยเห็นภาพสมัยก่อนเนี่ยเนาะ ตั้งแต่ แบบปีสี่สี่อะ ใช่ตัว เล็กๆอยู่ เลย ครับ ใช่โอ้โฮตอนนั้น งายังสั้น ๆ อยู่ ก็คิดดู ดิ ตอนส่งไปขึ้น สี่ร้อยสามสิบ ได้ ตอน ตกกลับตอนขากลับ สี่ร้อยสามสิบ ว่าใหญ่แล้วไม่พอน่ะ เออ ครับอ่าแต่ตอน นี้ไม่ได้ เออ ไม่ได้ แล้วนะ ครับ เออเออ เมื่อวานเห็นเพื่อนผมโพสต์นะ บอ กว่า ใช่เออต้อง ขึ้นเครื่องบินรัสเซียกลับมานะนะ ค่ะ
ศักดิ์สุรินทร์ตกเขาให้แล้ว เออคือประชุมประชุมงานอยู่ แล้วคนก็สังเกตเห็นเฮ้ยทำไมดูตาบวม ใช่ไงไปดูไลฟ์บ่อยแน่เลย ค่ะ
ก็ถามว่ามีปัญหาอะไรร้องไห้อะไรอ๋อดูคลิปพลายศักดิ์สุรินทร์ร้องไห้